คุณผู้ชมครับไปติดตามกันต่อได้ยังมีอีกหลายพื้นที่ที่น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่กำแพงเพชร
ไปสงกรานให้ชุ่มฉ่ำหัวใจที่นั่นเขามีประเพณีที่ดีงามแล้วก็สืบทอดกันมานานกว่า สามร้อย ปี

นี่ครับไปกันที่วัดแก้ว สุริฉายตำบลลานกระบืออำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ที่เห็นอยู่นี้เขากำลังจัดงานประเพณีแห่พระด้วยเกวียนนะครับ
สำหรับประเพณีแห่พระด้วยเกวียนเนี่ยถือว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาเป็นระยะเวลาที่นานกว่าสามร้อยปี
ผมเล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชมโอ้โหถ้าไม่ลองไปสักครั้งเนี่ยแหมมันก็น่าเสียดายนะ
เนี่ยครับเขาบอกว่าเป็นประเพณีที่เป็นการเสริมสิริมงคลแล้วก็สร้างความรักความสมัครสมานสามัคคีภายในชุมชน
แล้วก็เป็นการร่วมมือกัน เป็นการสร้างความร่มเย็นเป็นสุขให้แก่บ้านเมืองแล้วก็ประชาชนภายในจังหวัดของเขาด้วยนะครับ

เตางอย เตางอย เตา

ทั่วประเทศไทยต้องเปิดเพลงเตางอย

แล้วก็การแห่พระด้วยเกวียนครั้งนี้นะครับ
นอกจากประชาชนที่มาร่วมแห่จะได้บุญแล้วนะ
ประชาชนที่อยู่ตลอดสองข้างทางก็ได้รับบุญไปด้วย
เพราะว่าพระพิสุที่นั่งบนเกวียนจะทำการพรมน้ำมนต์
น้ำพระพุทธมนต์ไปตลอดเส้นทาง

แล้วก็รับสิ่งที่เป็นสิริมงคลต่อไปด้วย
ก็ถือว่าเป็นภาพที่หายากนะคุณผู้ชมนะ
ก็ได้ติดตามกันแบบนี้เป็นภาพงานประเพณีที่ปีหนึ่งเขาจัดครั้งเดียว
แล้วก็เขาจัดกันมานานแล้วกว่าสามร้อยปีที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
แต่ละที่นะเขาก็มีการสืบสารประเพณีแตกต่างกันไป
แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือความสุขความสนุกที่ประชาชนคนไทยนั้นมีในเทศกาลนี้นั่นเอง
ถูกต้องคุณผู้ชมเองก็ส่งข้อความมาพูดคุยกันเยอะนะคะว่าช่วงสงกรานไปที่ไหนกันยังไงยังไงกันมาบ้าง
และที่สำคัญหลายคนก็บอกว่าได้มีโอกาสไปก่อเจดีไซน์ในวัดอะไรอย่างนี้
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีดีนะที่ทำสืบทอดกันมาแบบยาวนานมากแล้วด้วย
อยู่คู่กับสงกรานด้วยนะ ใช่